เรื่องค่ะต้องยกนิ้วให้กับตำรวจนนทบุรีกันหน่อยนะคะเพราะว่าก็สามารถจับตัวคนร้ายใช้เวลาสามเดือนนะในการ แกะรอย แล้วก็จับตัวคนร้ายคนหนึ่งที่ไปมอมยานักธุรกิจค้าทองคำแล้วก็รูดทรัพย์เข้าไปเนี่ยกว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะคะครับ อืม
โอ้โหเจ้าของนี่นะเครียดก็เครียดช้ำใจก็ช้ำใจนะ ที่เห็นเอากระดาษปิดหน้าปิดตาแบบนี้เอาผ้าปิดเนี่ยนะคะก็คือนายมนัสพงษ์ไพบูลย์อายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ถูกตำรวจภูธรบางศรีเมืองนนทบุรีนำตัวมาแถลงข่าวพร้อมของกลางมีทั้งโทรศัพท์มือถือมีอุปกรณ์เสริมคือนายมนัสคนนี้เนี่ยไปขโมยทรัพย์สินมูลค่าหนึ่งล้านบาทของนักธุรกิจค้าทองคำตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะชุดสืบสวนเขาก็ตามแกะรอยจากกล้อง
รู้จักกันมาก่อน แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับนายมนัสเพราะนายมนัสบอกว่าชอบเพลงเก่าเหมือนกัน คือมี
งแล้วก็ดื่มเบียร์กัน เอาก็ไป พอไปเสร็จปุ๊บ ครับ
เขารู้สึกว่าง่วงมากอยู่ก็รู้สึกง่วงไม่ไหวแล้วเลย
ขอตัวกลับบ้านดีกว่าตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าโดนมอมยา
แต่ก็รู้สึกง่วงมากนายมณัฐก็บอกเออไม่เป็นไร
เดี๋ยวขับรถให้ละกันเห็นง่วงเดี๋ยวจะเป็นอันตรายก็หวังดี อืม
หลังจากขึ้นรถเท่านั้นแหละค่ะ นายพันศักดิ์บอกไม่รู้สึกตัวอีกเลย
มารู้ตัวอีกทีนึงคือตื่นมาอยู่ในปั๊มแก๊สถนนรัฐนาธิเบส
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่มาสร้อยแหวนทองคำอะไรหายเกลี้ยงเลยค่ะ
เริ่มมีอาการมึนไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ตัวแล้ว ออกออกมาขับรถก็ยังไม่รู้ตัว
ก็แสดงว่าเขาขับขับรถมาผมก็นั่งข้างข้าง แล้วก็เมาเลย
ที่ท่าอิฐมันจะมีปั๊มแก๊สที่แท็กซี่เขาเติมกันอยู่ นะ ตอนนั้นผมไม่ไม่ไม่รู้อะไรแล้ว
นะตื่นตื่นขึ้นมาอีกทีก็ ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่ เห็นมีรถแท็กซี่อยู่ข้างๆนะ นะก็ไม่รู้อะไร
พอหลับไปพอมาอีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันวันที่
ถึงจะรู้ว่าตัวเองมา ทรัพย์สินหายไปหมดแล้ว นายพันศักดิ์ยังบอกด้วยนะคะว่า
เลย ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ก็บอกว่าทรัพย์สินที่เอาไปเนี่ยเอาไปขายหมดแล้ว
ประเทศเพื่อนบ้าน แทนที่เล่นแล้วจะได้ เล่นแล้วก็หมดตัวสิคะ ครับ
พนันน่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ